ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

โอเคค่ะ
ไป

กินให้ไวไปให้ถึงครับ
ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ใจกลางย่านศาลายาครับ

สรรสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ
ที่มีความงดงามและอ่อนช้อย
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
และทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ
แต่ถ้าทีมไหนแพ้ คุณจะได้รับบทลงโทษ
ที่อาจจะทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
เตรียมตัวเลยทีมนึงเฮ้ย

อย่าตกใจสิผีไม่ใช่คนค่ะ

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

ที่รัก เชิญ โอเคค่ะ

ร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นั่นก็คือ
ร้านที่หนึ่งบ้านน้ำเคียงดิน

และร้านที่สาม โกเล็ก โกเล็ก

ใช่ครับเพราะ ฉะนั้น ครั้งนี้ผมเลยให้คุณก๊อฟครับเขาเรียกว่าเป็น

เท่าที่หนูมีความรู้ในเรื่องอาหารเนี่ย สองพัน สองพัน

นแปดอัญญานี่ไม่เคยไปจริง

มันอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผมครับ
โดยคุณมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมทีมละหนึ่งครั้ง
เพื่อที่จะกราบกราน
ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้
และเมื่อคุณทานอาหารครบทั้งสามร้านแล้ว
ให้คุณรีบไปยังจุดสิ้นสุดของเราครับ
ทีมไหนไปถึงก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะในทันที

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตัดหน้าก่อนตัดหน้าก่อน ไปไปไปไปไปไปไปไป ปะโถ เดี๋ยวก็แพ้เขาจนได้ไม่ทันแล้วเนี่ย และตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทร้านที่สอง สองพันบาทและร้านที่สาม หนึ่งพันบาท
ครับ ส่วนทีมของคุณพลากุ้ง ได้วางเงินไว้ในร้านที่ หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ร้านที่ สอง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และร้านสุดท้ายเพียง
ค่ สามร้อย บาทเท่านั้นครับ มาลุ้นกันว่าพวก
เขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและใน
มาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

บอกห้ามกินไก่เกิดปีไก่

เออเรียกเรียกว่าเดียดีกว่าค่ะเพราะว่าดอนั่นคือนามสกุลสมมุติ
บอกได้เลยนะว่ามากับหนูอะ คำว่าหลงอะนะไม่มีทาง
แน่ใจนะ ไม่มีทางที่จะไม่ลง

ตรงไปเดี๋ยวมันจะมีแยกให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอักษะนะคะ
มันจะอยู่ตรงข้ามหน้าพุทธมณฑลพอดี

ซ้าย อย่าเถียง ซ้ายหรือขวา
อยู่ก็ขึ้นวะเฮ้ย โอ้ย
ฮะในงานในงานเราไทยฟูแล้ว อ๋อเจอแล้วนั่นไง
ไอ้ฟูอยู่ข้างหน้านี่เองสบายสบาย
โอ้ย ไอ้พี่ก๊อฟมาเร็วมาก
ไหนวะ เฮ้ย นี่ไงเลย
ตายขับรถเลย สมน้ำ หน้าเลยเดียว

ร้านที่หนึ่ง ร้านบ้านน้ำเคียงดิน
ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อว่ามีพื้นที่ใหญ่และสวยที่สุดของศาลายา
เพราะตกแต่งด้วยบรรยากาศแบบตะวันตก
ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์นานาชนิด
อาหารมีทั้งอาหารไทย จีน

ที่เลือกสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมมาเสิร์ฟให้ได้ลิ้มลอง
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายสาม ศาลายา
สวัสดีค่ะ คุณก๊อฟคะนี่คือเมนูกุ้งเหยียบน้ำค่ะ ใน ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะครับ กุ้ง เหยียบน้ำ
คุณก๊อฟวางเงินไว้ห้าร้อยบาท ไสยทานหนึ่งชุดค่ะ ครับ

พันแปด เหยียบกันแฉะเลยอะ
เอาน้ำมาแล้ว น้ำมา แล้ว น้ำค่ะ น้ำน้ำมา แล้ว

กินได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวรอช้อนสักครู่ค่ะ

นี่คือเมนูกุ้งเหยียบน้ำ ค่ะกุ้งเหยียบน้ำ

สี่ชุด สี่ชุดมา เอาหม้อ หม้ออยู่ไหน
เมนูกุ้งเหยียบน้ำกุ้งสดคุณภาพดี
ที่แกะเนื้อกุ้งวางเรียงอย่างสวยงาม
เสิร์ฟคู่กับน้ำซุปสูตรเด็ด
ที่เคี่ยวเป็นเวลานานหลายชั่วโมง
เวลาทานให้นำกุ้งสดไปแช่กับน้ำซุปจนสุก
เนื้อกุ้งจะหวานน้ำซุป
จากนั้นนำไปจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ด
รับรองว่าอร่อยโดนใจแน่นอบอกเลยนะจ๊ะว่า

น้ำไม่มาขอลวกหม้อนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว

ไม่มาไง กองกรรมการขอลวกก่อน พี่น้ำไม่มาให้มาเนี่ยมา